ไปดูที่จังหวัดอ่างทองนะคะเป็นเหตุยิงกันในร้านเหล้า
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหนึ่งศพแล้วก็มีผู้บาดเจ็บในสามราย
สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นได้ความประมาณนี้นะคะ
ว่าผู้เสียชีวิตพร้อมเพื่อนเขามาที่ร้านอาหารแห่งนี้
แล้วก็เกิดมีปัญหากันอยู่ในร้านก็พากันออกมาเคลียร์นอกร้าน
เคลียร์กันแล้วก็มีการยิงปืนกันขึ้นนะคะ
พอปืนยิงขึ้นหนึ่งนัดหลังจากนั้นมีการดวนปืนกันชุนละมุนไปหมด
สุดท้ายก็มีผู้เสียชีวิตอย่างที่บอกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านอาหารกึ่งผับนะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองอ่างทอง
ลูกค้าอยู่ในร้านเนี่ยพอเกิดเหตุขึ้นมาโอ้โหวิ่งหนีกระเจิงเลยนะคะ
หลบกระสุนปืนค่ะตอนแรกหลังเกิดเหตุเนี่ยมีผู้บาดเจ็บสี่คน
ต่อมาเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลหนึ่งคน
สุดท้ายเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งและบาดเจ็บสามคนเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามเบื้องต้นทราบว่านายประเสริฐเสวกอายุสี่สิบสองปี
เจ้าหน้าที่เทศกิจของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาไปดื่มในร้านกับเพื่อนสักสองสามคน
จากนั้นก็ไปแสดงกริยาบางอย่างทำให้คนในร้านไม่พอใจ
ก็มีการพากันออกมาเคลียร์นอกร้านนะคะ
แต่เหมือนจะเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะผู้ตายก็ชักปืนขนาดเก้ามมออกมา
ยิงใส่ผู้บาดเจ็บขณะกำลังเคลียร์กัน ผู้บาดเจ็บในสามคนครับ
พอยิงปืนนัดแรกไปเกิดการชุลมุนกันขึ้นค่ะ
หน้าร้านเนี่ยเสียงปืนดังสนั่นหลายนัด สิ้นเสียงปืนไม่รู้แหละใครยิงใคร
ครับก็พบว่านายประเสริฐถูกยิงไปแล้วโดนยิงใต้ราวนมด้านขวา
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ ขณะญาติบางส่วนก็ช่วยกันเตรียมที่ อืม
สถานที่รอรับศพนายประเสริฐที่วัดจันทร์ในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ครอบครัวก็เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ทีนี้ไปสอบถามนางสาวพัชราคุ้มมงคลอายุ ยี่สิบเก้า ปีภรรยาของผู้ตายอะค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะเธอกำลังอุ้มท้องอยู่เลยนะคะ
ลูกคนเล็กเนี่ยเก้าเดือนจะคลอดในกลางเดือนหน้าแล้ว
ลูกคนโตก็อายุหนึ่งขวบนะคะคนที่สองก็อยู่ในท้อง
ภรรยาเนี่ยบอกว่าสุดสัปดาห์เนี่ยสามีก็เดินทางกลับบ้านช่วงวันหยุดนะคะ
ออกจากบ้านไปตอนประมาณสามทุ่มบอกว่าเดี๋ยวจะไปเลี้ยงฉลองวันเกิดกับเพื่อน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นใครจากนั้นสักประมาณสี่ห้าทุ่มอะค่ะ
สามีส่งไลน์มาบอกว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนจะกลับบ้านนะ
เธอก็รอสามีรอจนเที่ยงคืนกว่าแล้วก็ยังไม่กลับ
โทรติดต่อไปเนี่ยห้าสิบสายได้ไม่มีคนรับเลย
จากนั้นโรงพยาบาลโทรกลับมาบอกว่าสามีของเธอเนี่ย
เสียชีวิตไปแล้วนะคะเธอบอกว่าตอนนี้กังวลเรื่องของคดีเนี่ย
มากที่สุดเลยเพราะรู้มาว่ากล้องวงจรปิดที่ร้านใช้การไม่ได้
ก็เลยวอนผู้เห็นเหตุการณ์ใครเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะคะ
มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ